เอาละครับมาดูข่าวนี้กันจำคนไทยที่ไปเก็บเห็ดแล้วล้ำเข้าไปในพื้นที่ของสปปลาวได้ไหมฮะ ค่ะ

ปรากฏว่ายังไม่ได้กลับนะครับคุณผู้ชมฮะ
ผมเองก็นึกว่ามีการส่งตัวกลับบ้านแล้ว

เข้าสู่วันที่สิบแปดแล้วนะครับที่คนไทยทั้งเจ็ดคนนี้ฮะ
ซึ่งเป็นชาวอำเภอสิรินทรจังหวัดอุบลรัชธานีชายสองหญิงห้าครับ
ถูกทางการลาวเนี่ยเขาจับตัวไปดำเนินคดีฐานเข้าเมืองโดยไม่ชอบ
ระหว่างเข้าไปเก็บเห็ดในป่ารอยต่อเขตชายแดนไทยลาวนะครับ
จนเกิดพัดหลงนะฮะในพื้นที่เขตเมืองโพนทองแขวงจำปาศักดิ์สปปลาว
เมื่อหนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดครับญาติของคนไทยทั้งเจ็ดคนนะครับ
แล้วก็นายอิสระสมชัยท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ไปที่สารกลางจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ไปถามความคืบหน้าในการประสานขอตัวคนไทยกลับประเทศ
หลังจากที่ครบกำหนดการกักตัว สิบสี่ วันแล้ว

ทางจังหวัดวิดีโอคอลไปคุยกับรองเจ้าแขวงจำปาศักดิ์
ซึ่งก็ได้รับแจ้งบอกว่าหลังจากที่คนไทยทั้งเจ็ดคนกักตัวครบ สิบสี่ วันแล้ว
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการดำเนินคดีฮะ นะครับ ค่ะ
ไม่ใช่ กักโรค เสร็จปั๊บ จะส่งกลับ เลยนะเพราะเขากระทำความผิด นะฮะกระบวนการของกฎหมายเขาไม่ได้ แต่ว่าประเทศไทยโดยเฉพาะทาง อืมอืม
จะต้องดำเนินการตามกระบวนการกฎหมายของทางการลาว
ถึงจะส่งตัวคนไทยกลับมาฮะซึ่งยังไม่สามารถระบุวันเวลาได้
อย่างไรก็ตามยืนยันว่าทางการลาวนะครับดูแลคนไทยทั้งเจ็ดคนเป็นอย่างดีครับ
ลาคงไม่นานคงไม่กี่วันก็คงจะได้ปล่อยตัวกลับมานะฮะไอ้ตัวนี้คือ เราคงจะไปเอารายละเอียดในกระบวนการของกฎหมายเขาไม่ได้แต่ว่าประเทศไทยโดยเฉพาะทาง ท่านกงสุลนะฮะได้ไปดูตลอดนะครับ
หยูกยาของผู้ที่ป่วยทั้งเจ็ดรายมันมีโรคประจำตัวเราส่งไปให้นะ
นายชาลีจุมทองอายุหกสิบห้าปีเป็นตัวแทนของญาติเจ็ดคนที่ถูกจับไปนะครับ
ก็ระบุว่าพอได้ยินแบบนี้ก็อุ่นใจในระดับหนึ่งนะฮะ
ที่มาเนี่ยก็อยากจะมาหาคำตอบจากทางจังหวัดนะครับว่า
ได้ช่วยเหลืออะไรอย่างไรหรือไม่นะครับเพื่อ เดี๋ยวกลับประเทศเข้ามาแล้วเนี่ย
ก็ต้องมากักตัวที่ประเทศไทยอีกเช่นกันนะครับนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะฮะ
หลายคนคิดว่าคงได้กลับมาแล้วยังนะครับยังต้องถูกดำเนินคดีก่อนฮะ